สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ดสี่ร้อยทำไมไม่ออกทุบซะเลย
อยู่ที่ปั๊มปตท โคกหม้อ นะฮะ
ถนนสายอุทัยธานีไปอำเภอหนองฉางโอ้โหแตกเละเลยนะครับ
ได้รับความเสียหายฮะถูกทุบพังยับ
ตำรวจสืบสวนนะครับหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ติดไว้นะฮะ
นายวีระอินทสุวรรณนะครับมาที่สพเมืองอุทัยธานี
เพราะว่ากล้องบันทึกภาพได้นะครับเป็นหลักฐานมัดตัว
นายวีระพยายามชี้แจงบอกว่าเมื่อคืนอะ
แต่เงินไม่ยอมออกสักทีนะครับมีแต่สลิปออกมา
ไปรับผิดชอบแต่ตำรวจก็มาเรียกมาสอบสวนซะก่อน
ธนาคารกำลังประเมินค่าเสียหายนะครับจากที่ประกันนะฮะ
คือทำประกันไว้แหละแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่า
ต้องชดใช้เท่าไหร่โอ้ยกดเงินสี่ร้อยอะ
ลองฟังพี่วีระเขาชี้แจงหน่อยครับ
แต่ทางธนาคารบอกว่า มูลค่านับแสนบาท
เราจะยังไง ต้องคุยกับทางนี้
เขาสรุปแล้วเหรอคะพี่ทราบ
เหรอคะพี่สรุปแทนได้เลยเหรอคะแสนบาทเลยเหรอ
คร่าวๆประมาณ หนูก็พี่สรุปแล้วไม่ทราบเหมือนกันหนูยัง
หนูยังไม่รู้ราคาเลยค่ะ ครับ ไม่ตั้งใจเนาะ
ไม่ตั้งใจเลยค่ะไม่ตั้งใจสักนิดถ้าดู
ถ้ามันมีวีดีโอจริงนะคะก็จะเห็นว่าไม่ตั้งใจเลย
วูบเดียวเองนะคะ ค่ะพังเลย ครับ